คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูเหตุการณ์ที่
คุณพ่อท่านหนึ่งไปแจ้งความเอาผิดกลุ่มชายชะกันค่ะ
กลุ่มชายชะกันนี้เข้าไปลักพาตัวลูกสาวของคุณพ่อ
คุณพ่อบอกว่าที่มันเป็นแบบนี้เพราะพ่อกีดกัน
ไม่ให้เขามาชอบลูกสาวพ่อ
เอาแล้วจะไปติดโควิดกับเขาไหมเนี่ย อ๋อนั่นสิแล้วบุกเข้าไปใน hospitel อะค่ะ คุณพ่อบอกว่างงมากว่าทำไมพยาบาลให้เข้าไปเอาเรื่องนี้มีเรื่องงงหลายเรื่องนะคะ
ในพลเป็นพ่อของนางสาวเอเป็นนามสมมุติค่ะ

โดยบอกว่าลูกสาวถูกกลุ่มชายชะกันอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
เข้าไปลักพาตัวจากฮอสพิเทล
ซึ่งตอนนั้นลูกสาวรักษาตัวโควิดสิบเก้าอยู่
คุณพ่อบอกว่าลูกสาวรักษาตัวอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้
ซึ่งเป็นฮอสปีเทลของโรงพยาบาลเปาโล

ตีสี่ของสิบเก้ามกราคม

บุกเข้าไปข้างในบอกคุณพยาบาลว่า
ผมเป็นตำรวจชูบัตรให้เจ้าหน้าที่ดูด้วย

เพราะลูกสาวมีหมายจับคดีขโมยเงินหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาท
และโชว์หมายให้กับพยาบาลดูด้วย
แต่จริงถ้าเกิดคุณรักษาตัวในฮอสพิเทล

ก็คือต้องใช้คำว่าอายัดก่อน
อายัดตัวไว้ก่อนแล้วพอออกมาค่อยไปดำเนินคดี
พยาบาลก็เลยพากลุ่มคนนี้ขึ้นไปหาลูกสาวถึงห้องพัก
พอเปิดประตูเข้าไปค่ะกระชากตัวลูกสาวออกมา
แล้วก็พาไปที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวรามคำแหง
ลูกสาวทราบไงคะพอนั่งรถไปก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด

บอกว่าพ่อให้ตำรวจสนโชคชัยและสนหัวหมากไปดักรอเลยนะ
ตำรวจไปคุณพ่อไปช่วยลูกสาวกลับออกมาได้
ตรวจสอบร่างกายเบื้องต้นไม่ได้ถูกทำร้ายหนัก

คุณพ่อบอกว่าหนึ่งในกลุ่มที่อ้างว่าเป็นตำรวจ
ก็คือคนที่มาแอบชอบลูกสาวแต่คุณพ่อไม่ให้คบด้วย
เพราะคุณพ่อสังเกตว่าเป็นคนอารมณ์รุนแรงโอ้ยน่าจะน่าจะรุนแรงแล้วล่ะค่ะ
ถ้าเข้าไปกระชากตัวถึงขนาดนี้ โดยก่อนป่วยโควิด
ลูกเข้ารักษาโดยที่ไม่บอกผู้ชายคนนี้
อกจากนี้คุณพ่อติดใจเรื่องที่พยาบาลปล่อยให้คนพา
ให้คนพาตัวลูกสาวออกไปจากโรงพยาบาลทั้งที่กำลังรักษาตัวอยู่
ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันอะไรนะ ไม่แจ้งครอบครัวก่อนด้วยนะ แล้วทำไมถึงปล่อยให้เข้าไปได้
คุณพ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
แล้วตอนนี้จะไม่ติดโควิดกันไปใหญ่แล้วทีนี้